คุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สำหรับนักเรียนโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศที่ราชพฤกษ์
ที่เกิดขึ้นจากพี่เลี้ยงที่ชื่อว่าจุ๋ม
หรือที่เราเรียกว่าครูจุ๋มซึ่งเขาไม่ได้เป็นครู
มันทำให้ผู้ปกครองหลายท่านเริ่มกังวลใจแล้วว่า
ที่ผ่านมาลูกฉันโดนแบบนี้ไหม โรงเรียนอื่นจะเป็นแบบนี้ไหม ค่ะ
แล้วนี่โรงเรียนเอกชนด้วยนะคือความหวังของครูเนี่ยความหวังความหวังของพ่อแม่
คือส่งลูกไปเรียนเอกชนคิดว่าจะได้คุณภาพคุณภาพที่ดีชีวิตต้องปลอดภัย
แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วไงตอนนี้โอ้หลายท่านเริ่มกังวลแล้วนะฮะ
เอาเรื่องราวของครูพี่เลี้ยงจุ่มนี่ก่อนนะชื่อจริงนางสาวออนอุมาปลอดโปร่ง
เรารู้จักกันดีและนำเสนอข่าวไปหลายวันแล้วของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์เนี่ย
ตอนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลตามที่ปรากฏในคลิป
คลิปก็ออกมามากมายเหลือเกินนะแล้วก็เด็กโดนทำร้ายหลายคน
ล่าสุดเมื่อวานไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วที่สภ.ชัยพฤกษ์เบื้องต้นโดนไปสองข้อหาก่อน
คือทำร้ายร่างกายและความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบหก ว่าด้วยการทารุณกรรมต่อเด็กนะครับ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งระบุว่า
ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ไปดูพฤติกรรมของครูทุกคนย้อนหลัง ว่าครูคนอื่นเข้าข่ายกระทำความผิดแบบนี้ไหม นะ
เรื่องต้นต้องนำกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบย้อนหลังไปตั้งแต่สิบเก้ากันยายน
เพราะเซิร์ฟเวอร์สามารถย้อนหลังได้สิบวัน หลังจากนั้นไม่รู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะมันอยู่ได้แค่สิบวันเท่านั้นค่ะนะฮะขณะที่ตำรวจสอบปากคำอยู่นะฮะ
พี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยโอ้โหกังวลเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ
ต่อมามีอีกท่านหนึ่งครูเปิ้ล นางสาวพมรลักษณ์เป็นครูประจำชั้นอนุบาลห้อง อี
เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนคนนี้คือครูเปิ้ล
ครูเปิ้ลถูกแจ้งข้อหาเหมือนกันคือพรบคุ้มครองเด็กตามมาตรา ยี่สิบหก เช่นเดียวกัน
กับเรื่องของการทารุณกรรมต่อเด็กนะฮะ
สอบปากคำเสร็จตำรวจนำตัวทั้งครูจุ๋มครูเปิ้ลไปฝากขังต่อสารแขวงนนทบุรี
พนักงานสอบสวนไม่คัดค้านการประกันตัวเพราะทั้งคู่เดินทางมามอบตัวเองไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
ต่อมาสารแขวงนนทบุรีให้ประกันตัวทั้งสองคนไปวงเงินคนละหกหมื่นบาท
ก่อนที่ทั้งสองคนจะขึ้นรถไป
มีคนไปจอดรถรอรับด้านหน้าศาลและก็ไม่ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
ในส่วนของผู้ปกครองเนี่ยก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะฮะ
เดินทางไปแจ้งความอย่างต่อเนื่องท่านนี้
คุณพ่อของน้องก้าวน้องก้าวอายุสามขวบสองเดือน

ถูกคุณครูแพร่เป็นครูประจำชั้นทำร้ายร่างกาย
คุณพ่อมีคลิปสองคลิปไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์เป็นที่เรียบร้อย
คุณพ่อบอกว่านี่คลิปนี้
วันที่ยี่สิบสองกันยายนตอนประมาณบ่ายสามโมง
คลิปแรกจะเห็นคุณครูแพรซึ่งพ่อบอกว่า
ครูเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหม
สั่งให้เด็กทำการบ้านทำงานในห้อง
แล้วเดินเข้าไปดึงเปียของน้องก้าว
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นจนหัวน้องโยกเลย
พ่อบอกว่าคลิปนี้เห็นแล้วมันพอทำใจได้บ้างนะ

แต่คลิปที่สอง ครูแพร่เดินเข้าไปหาน้องก้าว
ตีหลังไปหนึ่งที ปักเข้าไป ค่ะ
กระชากแขนอีกผลักหน้าน้องอีกดึงแขนอีก

แล้วก็กระชากน้องให้นั่งเก้าอี้อีกทีหนึ่ง
พ่อบอกว่าคลิปนี้พ่อทำใจไม่ได้

ส่งข้อความไปหาครูแพร่แล้วเอาคลิปด้วย
อธิบายมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครูแพร่ตอบกลับมาว่า
แพร่ไม่มีเจตนาจะทำแบบนั้นค่ะ
แต่น้องไม่สนใจไม่หมุนเก้าอี้

แพร่เรียกหลายครั้งน้องไม่หัน
ก็เลยจับน้องหันมาขอโทษที่จับแรงเกินไป
อันนี้ครูแพรส่งกลับมาให้พ่อ

ถ้าแพร่ลาออกพ่อจะสบายใจขึ้นใช่ไหม

พ่อยืนยันว่าพ่อจะไม่ยกโทษให้
และจะเอาเรื่องครูแพร่อย่างถึงที่สุด
เพราะครูอ้างว่าท้องอารมณ์ก็เลยฉุนเฉียวแบบนี้
ไม่ได้เพราะนั่นก็ลูกของผม

ไปฟังเสียงคุณนรงซึ่งเป็นพ่อของน้องก้าวครับ
อย่างเราเราจะรู้นะว่าลูกอยู่กับเรามาก
เราจะรู้ว่าพอเวลาพฤติกรรมลูกเปลี่ยนไปเนี่ย
เราก็สอบถามเขาก็ไม่บอกอะไร

พยายามเปลี่ยนเรื่องไปที่จะไปเล่นอย่างอื่นอย่างนี้

ทีมข่าวเราไปเจอกับคุณแม่กันพร

คุณครูแพลวเป็นคุณครูประจำชั้นโทรมาขอโทษ

แต่ทำไปเพราะความรักตีเพราะว่าต้องการจะสั่งสอน
แต่น้องเตรียมอนุบาลนะ
ตัวเล็กเนี่ยฝาแฝดด้วย

แม่บอกว่าทุกวันนี้สภาพจิตใจเด็กเนี่ยแย่

จากการถูกกระทำนะฮะนะครับส่วนน้องสาวชื่อว่าพลอยระดาเป็น เอาขออภัยนางสาวพลอยระดาอันนี้เป็น
ของน้องเอเลนวัยสองขวบหกเดือนคนนี้มีภาพถ่ายของลูกที่มีรอยเขียวช้ำที่ศีรษะที่หน้าที่แขนมาให้กับนักข่าวดูนี่ดูภาพนี้นะฮะ
คุณแม่บอกว่าอยากรู้ว่ารอยนี้มันเกิดจากครูแพร่หรือเปล่า
เพราะครูแพรก็เป็นครูประจำชั้นน้องเหมือนกัน
ถามไปยังครูประจำชั้นก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร
อันนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแค่บางส่วน
อันนี้คือแค่บางส่วนที่เกิดขึ้นกับเด็กของโรงเรียนนี้
ที่เหลือเรายังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เมื่อวานนี้ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรนะคะ
คุณพี่บูลยงกมลประธานอำนวยการของโรงเรียน
ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะปรากฏว่าคือ
คือเวลาลักษณะการตอบคำถามหลายประเด็นตอบไม่ตรงคำถาม
แล้วก็คือลักษณะการตอบคือไม่ค่อยจะแคร์คำ ความรู้สึกคน
ความรู้สึกอะค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานเนี้ย
ไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์กันหน่อยนะคะ
ตอนแรกผู้บริหารระดับกลางเขานัดมีการจะแถลงข่าว
แต่ไม่ยอมให้ผู้ปกครองเข้าไปข้างในด้วยนะคะ
กลายเป็นว่าเกิดคลิปนี้เพราะผู้ปกครองไม่พอใจค่ะ
จะเอาให้พังใช่ไหมวันนี้จะเอาพังเปล่า
นี่ไงมันไม่ถูกไปแอบคุยได้ไงวะทานโทษนะคะ
เพราะว่าเอาจริงอารมณ์ความรู้สึกของผู้ปกครอง
ที่บุตรหลานเขาโดนกระทำเนี่ยเขาตั้งคำถามมาเยอะ
แล้วความชัดเจนจากโรงเรียนก็ไม่มีไง
ตอนนี้ผู้ปกครองตามไล่ล่าตัวผู้อำนวยการโรงเรียน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผอของโรงเรียน
มีแต่รักษาการและวิธีการรักษาการคือ
ปกติจะมีคนคนเดียวในการรักษาการใช่ไหม
วิธีการรักษาการของผู้อำนวยการโรงเรียนนี่คือผลัดเปลี่ยนกันทุกวัน
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครที่สามารถให้คำตอบได้อย่างแน่นอนนะคะ
สร้างความไม่พออกไม่พอใจให้กับผู้ปกครองค่ะ
โดยเฉพาะคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องน้ำ
ที่มีการทวงถามว่าคุณเอาลูกของผมไปในห้องน้ำทำไม
ทางโรงเรียนก็ตอบไม่ชัดเจนบอกว่าไม่มีคลิปไม่มีกล้อง
แต่พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าไปดูเองเลยนะคะ
เขาเจอเขาบอกว่ามีกล้องวงจรปิดนะหน้าห้องน้ำ
นี่คุณผู้ชมค่ะนอกจากคลิปนี้แล้วนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้แจ้งเกิด
แล้วก็ได้ใจพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนสารศาสตร์
วิเทศราชพฤกษ์เลยก็คือคุณกนกวันวิลาวัน
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
เมื่อวานนี้เดินทางมาที่โรงเรียนด้วยนะคะ
เรียกประชุมตัวแทนครูแล้วก็บรรดาผู้ปกครอง
แต่ไม่มีเจ้าของหรือผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียนมาร่วมด้วย
หนึ่งในตัวแทนผู้ปกครองโดยเฉพาะห้องครูพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยบอกว่า
ลูกชายเล่าบอกว่าเคยถูกครูลงโทษ
สั่งขังในห้องน้ำแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ก็เลยต้องการให้เปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องน้ำ
แต่โรงเรียนอ้างว่าจุดดังกล่าวไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่เนี่ยท่านนี้ค่ะบอกว่าผมขึ้นไปดูเอง
มันมีกล้องวงจรปิดแต่โรงเรียนนั่นแหละไม่จริงใจ
ที่จะนำกล้องเหล่านั้นมาเปิดเผย

ไม่มีผู้ใหญ่ท่านใดมาหา

คุณคุณคุณค่ะ

คุณบอกให้ผมมั่นใจในโรงเรียนของคุณเนี่ย

คุณเอามาตรฐานอะไรมารับตรงนี้ครับ
บางท่านไม่มีใบประกอบวิชาชีพเลย
ครูต่างชาติมีแค่วีซ่าเดินทาง

คุณมาพูดแถไปเรื่อยอย่างนี้

ว่าสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยมันคืออะไร
มีอะไรบ้างนะครับ
คือต้องบอกว่าการเจรจาระหว่างผู้ปกครอง

ทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยนะคะ
มีผู้ปกครองท่านหนึ่งถึงขั้นบอกว่า
อันนี้ลักษณะการตอบคำถามของคุณมันแถแล้ว
ผู้ปกครองบางคนบอกว่านี่ไม่ใช่สถาบันการศึกษา

ทีนี้ความตึงเครียดมันเกิดขึ้น
ทำให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
รกระหนกวันเนี่ยต้องมีการออกโรงเองจังหวะนี้แหละค่ะ
ท่านบอกเลยนะคะตอนนี้ได้สั่งการให้เลขา
ครูรุษภาเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษ
ผู้บริหารโรงเรียนและครูที่เกี่ยวข้อง
หากพบว่าครูผู้สอนครูพี่เลี้ยง
ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดค่ะ
นายดิษกุลเกษมสวัสดิ์ในฐานะ เลขาธิการคุรุสภา
ที่เป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ

ไม่ได้นำคนที่มีความถูกต้อง

และในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ
ครูมีสิทธิ์ที่จะสอนหรือเปล่ายังไงหรือเปล่า
คือเมื่อวานนี้มีการเจรจากันใช่ไหมคะ

ผู้ปกครองเอง ก็มีข้อเรียกร้อง ออกมาเป็น ข้อเชิญประชุมต้องให้เจ้าตัวมานะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า

แต่บางข้อต้องเอาเข้าที่ประชุม ของกระทรวงศึกษาธิการก่อน

เขาจะมีการประชุมกันนะคะในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ
คุณผู้ชมค่ะยังไม่จบค่ะฟังไปเรื่อยนะคะ
เพราะโรงเรียนนี้วีรกรรมเยอะมาก
ก่อนหน้านี้มีน้องผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องคุณ

ห้องเรียนอินเตอร์นี่ค่ะคุณแม่ของน้องนะคะ
ตอนนี้แม่เอาน้องออกไปเรียนที่อื่นแล้ว
แม่มาด้วยเมื่อวานนี้มาทวงถามคำสัญญาที่โรงเรียนนี้ให้ไว้
บอกว่าลักษณะเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับน้องคุณ

ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องคุณก่อนหน้านี้
แม่บอกว่าตอนที่ย้ายน้องออกไปเรียนที่อื่น
เพราะลูกมีพฤติกรรมคือจะกระโดดหน้าต่างห้องเรียน
และถูกครูไล่ให้ไปตาย

แต่ลูกก็ยังถามทีเชอร์ก็คือครูโรงเรียนใหม่บอกว่า

ลักษณะ ชุดคำพูดแบบนี้แสดงว่าเด็กฝังใจไปแล้วอะค่ะอืมหมวกไอยู ที นะคะ ที่เอ
เชอร์บอกให้เราไปตายอีกแล้ว
คุณแม่เขาก็เลยใช่โอ้โหผมตกใจถึงตะตุ่มเลย
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยครั้งที่แล้ว

เพราะว่าแรงยุจากเพื่อนและสภาพแวดล้อม
นี่เคสของน้องคุณ เนี่ย ครูไล่ให้ เด็กไปตายนะ Teacher บอก ให้เราไปตายอีกแล้ว

น้องถูกครูผู้ช่วยบังคับให้กินอ้วก
นี่ค่ะผู้ปกครองของน้องคนนี้นะคะ
นักข่าวของเราก็ไปคุยด้วยคุณสุดปรีดามหายศนะคะ
ก็ไปคุยบอกว่าถูกครูผู้ช่วยบังคับให้กินอ้วก
ผู้ปกครองเล่าย้อนให้ฟังบอกว่า
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหลานชายวัยสามขวบไม่สบาย
แล้วก็พอไม่สบายปุ๊บน้องไปเรียนว่ายน้ำ
หลังจากเรียนว่ายน้ำเสร็จครูก็พามาทานข้าวที่โรงอาหารเนี่ย
แต่ด้วยความที่คือเด็กไม่สบายค่ะ
อ้วกออกมาอ้วกออกมาใส่จานข้าวตัวเอง
ครูผู้ช่วยคนนี้บอกว่า คือครูคนนี้ชื่อว่าเชอร์ปุ้ยนะ
เชอร์ปุ้ยไม่พอใจค่ะ
บอกให้น้องกินข้าวที่มีอ้วกอยู่ให้หมด
พอน้องไม่ยอมกินเชอร์ปุ้ยก็ใช้ช้อนตักข้าว
ที่มีอ้วกผสมอยู่ยัดเข้าปากของน้อง
ทีนี้พอผู้ปกครองไปแจ้งให้ทางโรงเรียนทราบ
แต่ผู้บริหารก็ ไม่ได้ย้ายน้องไปห้องอื่นนะ
ส่วนเชอร์ปุ้ยก็ยังสอนอยู่ห้องเดิม
คือตอนแรกบอกว่าจะให้เชอร์ปุ้ยย้ายไปทำงานแผนกอื่น
พอกลับมาวันสองวันกลับกลายเป็นว่า
เชอร์ปุ้ยก็ยังทำงานที่ห้องเดิมตามปกติ
ไม่มีการสั่งลงโทษแต่อย่างใด

ผู้ปกครองท่านนี้ก็เลยต้องย้ายน้องออกไปเรียนที่อื่นค่ะ
แต่พอวันรุ่งขึ้นไปรับหลาน
เรากลับเห็นเชื่อคนเดิมจูงเด็กห้องเดิม
ทำหน้าที่เหมือนเดิมอยู่เดิม
แต่แต่ที่มันที่มันทำร้ายจิตใจเรามากกว่านั้นคือ
ครูคนนั้นกลับมามองหน้าเราแล้วด้วยแสดงกิริยาที่ว่า
เธอไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก
เออลักษณะคือเหมือนเยอะหยันน่ะนึกออกไหมคะ

เพราะว่าตอนแรกทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการให้
ทำ หน้าที่ เหมือนเดิม อยู่ตรง เดิม แต่ แต่ย้ายให้ไปทำงานแผนกอื่นแต่สุดท้าย เชอปุ้ยก็ กลับมา
เป็นครูในห้องเดิมอีกนะคะที่สุดแล้วผู้ปกครองท่านนี้
เอาล่ะยอมยอมย้ายน้องออกจากโรงเรียนนะคะ
ตอนแรกคิดว่าจะไปร้องมูลนิธิต่าง

กลายเป็นว่าไปตอกย้ำแผลในใจของเด็ก

เราพูดกันเรื่องนี้มาพักหนึ่งแล้ว
ได้ยินชื่อครูหลายคนมากแล้วนะคะตอนนี้

ครูจุ๋มครูเปิ้ลรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะ
ครูต่างชาติเอามีอีกมีครูบูอีกมีครูปุ้ยอีก
มีครูอะไรอีกมีครูแพร่
ครูแพรก็ที่คุณทัศนัยเล่าไปก่อนหน้านี้
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดของครูแพรเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา
คือเดินเข้าไปหาเด็กเป็นเด็กนักเรียนชายนะ
แล้วก็กระชากคอเสื้อน้องอะน้องก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะ
เป็นการกระชากให้กลับมานั่งที่
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องก้าวนี่คือพฤติกรรมของครูแพร่
คุณพ่อคุณแม่ไปรับภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนมา
เอามาเปิดดูอ้าวนี่เป็นรายล่าสุดครูแพลร์นะคะ
ถามว่าหมดหรือยังครูแพร่คุณขายังค่ะ
โอ้โห มีรายชื่อครูอื่นเพิ่มเติมมาอีก
ทีนี้เป็นครูแวว ครูแววเนี่ยสอนห้องเรียนสามัญอาเซียนนะคะ
พฤติกรรมของครูแววคือใช้สมุดหรือหนังสือฟาดที่กลางหลังของน้อง
นี่คือพฤติกรรมของครูแววนะ
ครูพี่เลี้ยงครูบู ครูบู ตีเด็กนะคะตอนแรกเนี่ยใช้มือเคาะที่หลังเบาๆสองครั้ง นี่นี่ ตีเด็ก
แต่มันไม่ได้พอแค่นั้นไงทีนี้แรงขึ้นด้วยการเอามือตีก้นน้อง
น้องแบบนึกภาพเด็กอะนะคะตามแรงอะเด้งออกไปตามแรง
ทีนี้ไปถามแม่ค่ะคุณแม่คุณแม่ชื่อว่าคุณปลา
บอกว่าหลังจากเห็นเด็กคนอื่นว่าถูกลงโทษอย่างรุนแรง
คือเริ่มจากครูจุ๋มก่อนนะสงสัยแล้วลูกเรามีไหม
มาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่าเจอจริงค่ะ
ลูกสาวถูกครูพี่เลี้ยงตีโดยไม่ทราบสาเหตุ
เพราะดูจากภาพกล้องวงจรปิดมันเห็นแต่ภาพไงเสียงมันไม่ได้ยิน
ไม่รู้ว่าครูตีเพราะอะไร
แม่บอกว่าเฉพาะวันเดียวเนี่ยที่เห็นเนี่ยสามที
แล้ววันอื่นล่ะโดนไปอีกกี่ทีเรียนโรงเรียนนี้มากี่เดือน
รวมแล้วเนี่ยคุณแม่บอกโอ้โหไม่ไหวแล้วเตรียมลาออกหาที่เรียนใหม่นะคะ
ยังไม่พอค่ะคำว่ายังไม่พอนี่คือพฤติกรรมของครูบลูนะคะ
กะทิทีนี้สิ่งที่ทำกับน้องกะทิคือจับน้องกระแทกลงกับพื้น
เป็นการคาดการณ์นะเป็นการคาดการณ์นะเพราะภาพจากกล้องวงจรปิดมันเห็นแต่ภาพนะ
พฤติกรรมของครูบูน่าจะมาจากน้องนั่งไม่เป็นระเบียบ
คือไม่นั่งหันตรงแบบนี้มีการมองซ้ายมองขวาไปคุยกับเพื่อน
เห็นน้องไหมคะน้องกะทิเริ่มหันไปคุยกับเพื่อน
ยุกยิกไง มาแล้วค่ะครูเดี๋ยวมาแล้วนะจับน้องให้นั่งตรง เออมันก็เด็กอะ
แล้วเอาหนังสือมาใส่มือให้น้องอย่างกระแทก
อ่านหนังสือสิอ่านหนังสือสิลักษณะประมาณนี้
ก็เนี่ยน้องแค่หันหน้านิดเดียวเอง เนี่ย จับให้นั่งตรง
มือจับหนังสือสิจับหนังสือสิเปิดให้อ่านแบบนี้นะคะ
ทีนี้ไปถามแม่แม่น้องกะทิว่าไงบอกว่า
โอ้โหเห็นคลิปลูกสาวอยากถามครูทำไมทำแบบนี้อะ
และน้องตัวเล็กแค่นั้นจิตใจครูทำด้วยอะไร
และสถานที่แห่งนี้คุณแม่ตั้งคำถามเลยนะ
สถานที่แห่งนี้ยังสมควรเรียกว่าสถาบันการศึกษาหรือไม่
ครู ขอโทษและครูจะ ขอฟังเสียงแม่น้องกะทิค่ะ
เป็นห้องบี ลูกโดนกระชาก ครูทำรุนแรงมาก
แล้วครูก็ไลน์มาเมื่อคืนบอกว่าครูขอโทษที่เอาน้องออกไปข้างนอก
ไม่รู้ว่าไปทำอะไรไปตีหรือไปขังไม่รู้
แล้วก็กลับมาแล้วก็มาบอกว่าครูขอลาออกครูไม่สมควรเป็นครู
นี่มันหมายความว่าอะไรคะ มันหมายความว่าที่นี่คือโรงเชือดเหรอคะ ที่นี่ไม่สมควรเป็นสถาบันการศึกษา
ใช่ไหม เนี่ยค่ะ
อย่างที่คุณแม่ตั้งคำถามที่นี่เป็นโรงเชือด
เป็นโรงเชือดใช่ไหมและน้องกะทินะคะ
อันนี้ภาพภาพจากกล้องวงจรปิดที่เอาให้ดูเนี่ย
เพาะพฤติกรรมที่อยู่ในห้องเรียนนะที่จับน้องกระแทกกับเก้าอี้
อย่างที่คุณแม่บอกมีการพาน้องไปข้างนอกห้อง
และภาพข้างนอกห้องเนี่ยเกิดขึ้นอะไรกับน้องคุณแม่บอกไม่ทราบ
คุณแม่กั้นน้ำตาไม่อยู่เลยอะ แล้วยิ่งเมื่อวานฟังผู้บริหารระดับสูงที่มาสัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญที่โฟนอินเข้ามานะ
คุณพี่บูลยงกมลประธานอำนวยการเครือสารศาสตร์ หาว่าพ่อแม่ที่มาต้องการเงิน
เขาไม่ได้ต้องการเงินเขาต้องการชีวิตลูกเขาให้ปลอดภัยมากกว่า
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เรื่องของเงินเยียวยาต้องมีใบเสร็จด้วยนะ
ถ้าจะไปเอาเงินจากโรงเรียน แล้วก็อ้างไปเกี่ยวกับม็อบต่างนานาด้วยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ
สุดท้ายแล้วอยากให้กระทรวงศึกษาธิการตรวจสอบทุกสาขาของโรงเรียนนี้ อันนี้สำคัญ
พฤติกรรมของครูทั้งหมดเป็นแบบนี้หรือเปล่า ต้องตรวจสอบ แล้วโรงเรียนเอกชนรายอื่นๆด้วย